ถ้าอ่านเกมนะครับเหมือนกับเป็นเกมปิดปิดเกมเร็ว ค่ะ
ปล่อยมือก้าวไกลเมื่อสองวันก่อน
ก็ศาลอาจจะมีคำสั่งไม่รับ

สมมุตินะฮะวันนี้ก็จบเลย

เขาไม่เคยมีการแถลงนะครับว่าพักร่วมรัฐบาล

นะครับ เดี๋ยววิเคราะห์ต่อว่าทำไมมีกลยุทธ์แบบนี้

กับการตั้งรัฐบาลเป็นคนละเรื่องกัน

แล้วค่อยมาตั้งรัฐบาลว่าจะมีพรรคไหนบ้าง
นะครับ ไอ้ตรงนี้มันทำได้

มันก็อึดไม่ตอบนักข่าวได้ไปสองวัน

แล้วแน่นอนครับสวเนี่ยจากเดิมเกมเร็ว

ในส่วนของก้าวไกลก็ต้องขอฟังครับ

ไว้ง่ายคือพอเป็นเกมมันเลื่อนออกไปเนี่ย

นะครับเพราะมันจะเกิดการต่อรองที่มากขึ้น
นะครับแล้วอย่าลืมว่าความเสียเปรียบของเขาเนี่ย
เขาถอยออกจากจุดเสียเปรียบแค่ชั่วครู่ ครับ

ถ้าหากเกมมันสั้นแค่สองวันปุ๊บก็เป็นนายกเลย
แต่พอเกมมันยาวทอดออกไปอีกสองอาทิตย์เนี่ย
กลายเป็นกลายเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ลำบากแล้วจะไปต่อรองใครเขาก็ต่อรอง
เขาก็เรียกร้องหนัก จะชวนพรรคไหนมาเขาก็เรียกร้องกระทรวงหลักหมด อืม
ใช่ไหมครับสวก็จะต่อรองโน่นนี่นั่นอีก
แล้วไหนจะเรื่องเรื่องคุณชูวิทย์ ที่มาแฉคุณเศรษฐาอีก เออ
ทั้งหมดเนี่ยพอยืดออกไปเนี่ยนะครับมันกลายเป็นความเสียเปรียบของพรรคเพื่อไทยครับ
เพราะว่าบางคนมองว่ายืดออกไปเนี่ยโอ้โหเป็นข้อดีของเพื่อไทยในการหาเสียง
คือผมเห็นด้วยกับอาจารย์ปริญญา คือการการเจรจาทางการเมืองเนี่ย
ถ้ามันจบกันเร็วนะมันยิ่งดีมันตั้งหลักกันไม่ทัน
ไปอะไรต่ออะไร กันไม่ทันเรียกว่าตั้งหลักกัน ไม่ทันอะเออ แต่ว่าถ้ายืดเวลาออกไปเนี่ย คุณบุ๊กคุณน้ำแข็ง คุณขวัญต้องเข้าใจนะเอาเหรอคือเป็นนายกแล้ว นายกแล้วทีนี้ก็ ครับ ครับ
การเจรจาเรื่องว่าเอาใครได้กระทรวง
อะไร ใน พรรคเนี่ย คุณไปรวบรัดกันเองไม่กี่คน สมาชิกพรรคกรรมการบริหารพรรคคนอื่น ค่ะ อืม แบ่งเค้กแบ่งเค้ก ครับ อืม
ให้ไปตกลงกับเขาอย่างนี้ได้ยังไงทำไมไม่ไม่มาปรึกษากันก่อน ครับ
พอยืดออกไปสองอาทิตย์เนี่ย ฝ่ายที่ได้รับการเชิญชวน
ที่ตอนแรกอะไรก็ยนไปก่อนเพราะเจรจากันเร็วผูกมัด
ครับ มันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บรวบหัวรวบหาง แต่พอมีเวลาไปตั้งหลักได้
กรรมการบริหารพักในพักทำไมเราไม่ยืนยันเราต้องเอายืนยันว่ากระทรวงนี้
ถ้าไม่ได้กระทรวงนี้บอกสิว่าเราไม่เอาเขาต้องยอมเราอยู่แล้ว
อาจารย์สองท่านจะหมายถึงว่า พรรคอื่นก็มีเวลาในการต่อรองเหมือนกัน ไม่พอ
พรรคเพื่อไทยก็เหมือนกัน พรรคเพื่อไทยก็จะได้มีก็จะต้องถูกกรรมการบริหารพรรคคนโน้นคนนี้ ครับ ครับ
เข้ามาเฮ้ยไปปล่อยเขาไปได้ยังไง กระทรวงนี้ เราต้องกันไว้สิ เราเป็นพรรคแกนนำนะ จะให้เขาขี่คอได้ยังไง เออเราต้องกันไว้นะ อันนี้ เออ ครับ อา
ฉะนั้นไอ้บรรยากาศพวกนี้ มันจะยืดออกไป แล้วก็จะทำให้ มีการต่อรองกันหลังบ้านมากขึ้นหน้าบ้านเนี่ย หน้า บ้าน เขารักษา ภาพอยู่แล้ว หน้าเหรอฮะ อ่า เงียบๆนั่งหน้า นิ่งๆนะนิ่ง
หน้าบ้านเนี่ยเขารักษาภาพอยู่แล้วว่าเฮ้ยอะไรก็ได้เพื่อประเทศชาติเพื่อให้ตั้งรัฐบาลได้
พักเราไม่มีปัญหาไม่มีเงื่อนไขนี่หน้าบ้านนะแต่หลังบ้านเนี่ยมันดูเดือดแน่
การระยะเวลายืดออกไปสองอาทิตย์เนี่ยหลังบ้านดุเดือดแน่ อาจารย์